ค่ะ ทีนี้ต่อกันเลยไหมพูดถึงเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ ชมครับครับ
แนวโน้มเรื่องของการต่อสายคุยกับสว.
เพราะว่าอะไรนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาได้รับมอบหมาย

ใช่ค่ะให้คุยกับสวซิเป็นยังไงเป็นตัวแทนในการพูดคุย
คนที่ได้รับการติดต่อจากทางเพื่อไทยเนี่ย
อย่างสวสมชายแสวงการ
ก็บอกว่ามีคนของเพื่อไทยติดต่อมานะ
แต่ตัวสวสมชายตอบกลับไปว่าไม่ต้องมาพบ
อยากให้เพื่อไทยทำตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าจะเลือกพักไหนร่วมจัดตั้งรัฐบาล

ก็เปรียบให้เข้าใจง่ายว่าถ้าสมมุตินะ
ถ้าเกิดเพื่อไทยจะเป็นเจ้าบ่าวอะจะแต่งกับเจ้าสาวคนไหนล่ะ
เอาให้มันชัดก่อนเลือกมาให้ชัดก่อน
แล้วกรณีของก้าวไกลเนี่ยก็ถามสวสมชายเหมือนกัน
สวสมชายบอกว่าไม่ได้รังเกียจก้าวไกล
แต่ที่ติดใจเรื่องเดียวเรื่องมาตรา๑๑๒
ถ้าเกิดว่าพักมีนโยบายนี้เนี่ยก็พร้อมจะยก
แล้วถ้าเกิดว่าพรรคมีนโยบายนี้แล้วพรรคจะยกเลิก ครับ
ตัวสวสมชายเองก็พร้อมยกมือให้
ส่วนทางด้านสวเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะ
ก็ ไม่ได้ตอบนะว่าเพื่อไทยติดต่อมาหรือเปล่า
แต่ออกตัวว่าไม่ต้องมาพบเหมือนกับสวสมชายเลย
ยืนยันจุดเดิมค่ะว่าถ้าเกิดว่าพรรคไหนมีนโยบายแก้เรื่อง หนึ่ง

อีกคนนึงอย่างคุณหญิงหมอคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะคะ
ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยยืนยันจุดเดิมเหมือนกัน
ซึ่งทางคุณหมอชนน่านหัวหน้าเพื่อไทยเนี่ย
ก็ยอมรับนะว่าการคุยกับสวไม่ได้คุยครบสองสี่เก้านะ

ใช่อย่างกรณีถ้าคุณหญิงหมอคุณหญิงหมอพรทิพย์นะ

คือบางครั้งติดต่อไปท่านอาจจะไม่เปลี่ยนใจ
ท่านก็ยังยืนยันจุดเดิมว่างดออกเสียงนะฮะ
ดังนั้นทางเพื่อไทยเองเพื่อประหยัดเวลานะ

ต้องติดต่อสวที่มีความเป็นไปได้
จัดตั้งรัฐบาล
หลายท่านที่ผมได้คุยเนี่ยท่านก็ยืนยัน
ท่านบอกมันไม่ยึดติดกับใครจะเป็นรัฐบาลหรือไม่

แต่ว่าเจตนารมณ์ท่านเนี่ยท่านก็ยึดหลักการเดิมของท่าน
เหมือนที่ได้นำเสนอไปในที่ประชุมรัฐสภา

ท่านก็ยึดเจตนารมณ์นั้นนะครับ
ทีนี้ดูแก่นำคณะหลอมรวมประชาชนหน่อยละกันค่ะ

ก็มองการทำงานของทางเพื่อไทยนะคะ
ที่เชิญพักคั่วรัฐบาลเดิมมาพูดคุย
แล้วก็บอกว่าอะไรนะจะเป็นการหาทางออกให้ประเทศใช่ไหม ครับ
คุณจตุพรไม่ได้เห็นแบบนั้นนะ
แต่มองว่าวัตถุประสงค์ของเพื่อไทยเนี่ยต้องการจะบอกเลิก
ต้องการจะบอกเลิกกับก้าวไกลหรือเปล่า
เพราะว่าการข้ามคั่วจะไปจับมือกับพักที่

แค่นี้ มัน มองหน้าประชาชนไม่ได้แล้วนะ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผม
มันสบตาประชาชนไม่ติดแล้วนะ
เพื่อไทยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากพรรคก้าวไกล แม้กระทั่งจุดยืนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ คนไปจำได้เฉพาะพรรคก้าวไกลแต่พรรคเพื่อไทยตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊งแม้กระทั่งคุณเศรษฐาเขาพูดการข้ามขั้วไปนั้นเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเศรษฐา นะครับซึ่งประกาศว่าไม่จับมือกับสองพรรคนี่ชัดเจนและอีกพรรคหนึ่งก็ประนามหยามเหยียดเขาเนี่ย
คุณจะเป็นรัฐบาลภายใต้คนเหล่านี้มายกมือให้กับคุณ
แค่คำถามนี้คุณก็สบตาประชาชนไม่ได้แล้ว
เพราะถ้าคุณเดินไปข้างหน้าเป็นรัฐบาลตระบัดสัตย์เนี่ย

แต่ว่าอาการของคนเนี่ย

เพราะมีเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามา

ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นมาใหญ่

เพราะว่าก็อยากให้คุณจตุพรออกมาวิพากษ์หน่อยสิ
คือหลายครั้งที่คุณจตุพรออกมาวิพากษ

จะมีคนคอมเมนต์บอกว่าเชื่อได้หรือเปล่า

คือก็คือเขาเคยทำงานอยู่ร่วมกันมา เออ

บอกว่าทุกฝ่ายต้องมาตกลงกันนะ
แล้วถ้าหาช่องทางเดินหน้าต่อไม่ได้
ตั้งมาสินายกรักษาการตั้งมาก่อนเลย
แล้วก็ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน

แต่ก่อนจะคืนอำนาจเนี่ยก็ หกร้อยเจ็ดสิบหกครับ
จะ ต้องหา พันธ สัญญากันก่อนนะ ครับรีบ รีบต้องหารับรองครับ
ว่า ถ้าเกิดประชาชน ตัดสินใจอย่างไรเนี่ย นะครับ แล้วก็เฉพาะประชาธิ
สวต้องตัดสินใจตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะ

คุณ ตู่ตั้งนายกรัฐมนตรีรักษาการคืออะไร ครบองค์ประชุมนะครับ

ของเพื่อไทยคุณจตุรนฉายแสงนะคะ

ต้องไปบี้สวไม่ใช่มากดดันพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ

ทำลายระบบประชาธิปไตยของประเทศด้วยนะคะครับ

คุณผู้ชมก็มีแนวโน้มว่า

หลังจากที่ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินครับ
ก็มีมติเป็นเอกฉันว่า

มติรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

การเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์

เป็นยติซ้ำเสนอไม่ได้แล้ว เรื่องนี้แหละ ใช่
ที่มีคนไปร้องครับคนไปร้องคือนายพรชัยเทพปัญญานักวิชาการอิสระ
และนายบุญส่งชเลธรอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรังสิต
ทำหนังสือร้องไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยว่ามติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผมบอกไปเนี่ย
มัน เป็น ไปตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ดละเมิด นะครับ
ที่เรื่องของการเสนอยัตติซ้ำแต่เป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิ
และเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้หรือไม่

แล้วเมื่อวานนี้ครับเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
พันตำรวจโทกีรบกฤษธีรนนท์แถลงว่าไม่ได้มีผู้ร้องแค่รายเดียวนะ อืม
มีถึง สิบเจ็ด คำร้องครับมา จากทั้งสมาชิกรัฐสภาและประชาชน ค่ะ
ซึ่งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็รับเรื่องร้องเรียนเอาไว้
คำร้องทั้งหมดนั้นมีคำขอสำคัญที่ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา

ประเด็นแรกคือ การกระทำของรัฐสภาที่มีมติ
ไม่ให้มีการเสนอชื่อบุคคลเพื่อเห็นชอบเป็นนายก
เป็นการเสนอยติซ้ำอันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
พูดก็พูดแบบนี้คุณผู้ชมก็คือประเด็นแรก

เหมือนที่นักวิชาการนักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์
สงสัยกันว่าทำไมให้ข้อบังคับการประชุม
ไปใหญ่กว่ารัฐธรรมนูล

ร้อยห้าสิบเอ็ด นักวิชาการรวมชื่อกันนะ

ประเด็นที่สองคือผู้ร้องเรียนก็มีความประสงค์

มีคำขอไปยังสารรัฐธรรมนูล
ให้อาจจะออกเป็นมาตรการ

ชะลอชะลอการโหวตนายกไว้ชั่วคราวก่อน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยนะครับ

นี่แหละฮะ และที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินมันคือการ ปฏิรูป
ก็เลยมีมติเป็นเอกฉันว่าจะยื่นต่อสารรัฐธรรมนูล
ให้วินิจฉัยเรื่องนี้ว่ามันไปแย้งกับรัฐธรรมนูลหรือไม่ครับ

ประเด็นที่สองที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าว
มีลักษณะขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูล

โหวตนายกเนี่ยหรือไม่ให้โหวตนายกเนี่ย
ก่อนที่จะมีคำ วินิจฉัยมาจากศาลสามร้อยเก้าสิบสี่ครับ
อาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศ
และยากที่จะเยียวยาแก้ไขครับ
ทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็เลยเห็นด้วยกับคำร้องเรียนที่ จะขอให้ศาลครับ
กำหนดเป็นมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวชะลอการโหวตนายกไป
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยครับ

กรกฎาคมนี้ อาจจะไม่ได้โหวตนายกนะครับ ค่ะ เออ

ไม่เห็นด้วยที่จะให้ข้อบังคับสภามาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ

เดี๋ยวหลังเคารพทงชาติมาเล่าให้ฟังค่ะ ครับ

คือเมื่อวานี้มีคณะอาจารย์นิติศาสตร์รวมตัวกันถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คนนะคุณ

ก็คือเรื่องของข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ย
จะมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูลไม่ได้
ดังนั้นในวันที่มีการประชุมรัฐสภาวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
และเสียงส่วนใหญ่บอกว่าการโหวตซ้ำรอบสองเนี่ย

นักวิชาการไม่เห็นด้วยนะครับ

อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ
คือเมื่อวานอาจารย์นะโอ้โหสายโทรศัพท์แทบจะไม่ว่าง

แถลงการจาก หนึ่งร้อยสิบห้า คณาจารย์
คณะนิติศาสตร์ สิบเก้า สถาบันนะครับ
โดยบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมติของสมาชิกรัฐสภา
ยกข้อบังคับการประชุมอยู่เหนือรัฐธรรมนูล
ทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิมได้
โดยคณะอาจารย์เนี่ยบอกเหตุผล ห้า ข้อคือ หนึ่ง นะครับ
เหตุที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่
กำหนดว่ายัตติที่ตกไปแล้วไม่ให้เสนอซ้ำอีก
เพราะการเสนอยัตติใช้เสียงสอสอเพียงสิบคน
จะทำให้มีการเสนอยติซ้ำมากเกินไป
ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมันถูกบรรยัติในรัฐธรรมนูล
เป็นการเฉพาะคุณผู้ชมต้องวงกลมคำนี้เลย

และต้องมีเสียงรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ

เท่าที่มีอยู่ของสภาพผู้แทนรัศดรคือสส.
นะครับก็คือห้าสิบคนจากห้าร้อยคนก็คือหนึ่งในสิบ
ดังนั้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่ยติ
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ

ก็คือรัฐธรรมนูลไม่ได้ห้ามเสนอชื่อนายกคนเดิม
ดังนั้นการที่รัฐสภาลงมติให้เสนอชื่อคนเดิมได้เพียงครั้งเดียว
ถือว่าเป็นการเอาข้อบังคับการประชุมมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูล
ซึ่งไม่อาจกระทำได้นี่ประโยคนี้นักวิชาการเขาพูดบ่อยๆนะครับ
เอาข้อบังคับมาเหนือรัฐธรรมนูลซึ่งใหญ่กว่า
ข้อสามรัฐธรรมนูญมาตราห้าบัญญัติไว้นะครับ
รัฐธรรมนุนเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดที่ขัด

ถือว่าบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้
นั่นหมายถึงข้อบังคับรัฐสภา มันอยู่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูล
จะเอามาเหนือรัฐธรรมนูลไม่ได้นะครับ
ข้อสี่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากรัฐสภาตีความฮะ
ตีความข้อบังคับของรัฐสภาเองขัดต่อรัฐธรรมนูล
ที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอยู่ในลำดับชั้นที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูล
อีกทั้งรัฐสภาไม่มีอำนาจที่จะตีความรัฐธรรมนูลด้วยซ้ำ
แล้วเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้อห้านะครับการลงมติของรัฐสภาไม่ได้ส่งผลแค่เพียงนายพิธาและพรรคก้าวไกล

และนักวิชาการบอกว่าเป็นบรรทัศน์ที่ผิดพลาดของรัฐสภา
ที่ใช้เสียงข้างมากตีความให้ข้อบังคับการประชุมตนเองว่าใหญ่กว่ารัฐธรรมนูล
ดังนั้นคณาจารย์นิติศาสตร์ทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า คนจาก สิบเก้า สถาบันนะ
เห็นว่ามติดังกล่าวเป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมาย
ขัดต่อรัฐธรรมนูลอันเป็นกฎหมายสูงสุด
ส่งผลให้การสอนนิติศาสตร์ตอนนี้ มันต้องทบทวนกันใหม่นะคุณ
อาจารย์นิติศาสตร์จะไปสอนยังไงดีสอน
เด็กๆ ไงดี ครับ แล้ว จริงๆเด็กนิติเนี่ย เวลาเรียนคณะนิติศาสตร์ใช่ไหม
แทบจะเป็นเรื่องแรก ๆ ที่ต้องเรียนเลยคือศักดิ์ของกฎหมาย
บอกว่ามันมีลำดับชั้นของกฎหมาย
แล้วทีนี้อาจารย์นิติศาสตร์ตอนนี้กุมขมับเลยบอกว่า

อาจารย์ยังต้องมานั่งตีความกันอยู่แบบนี้
แต่มีคนบอกนะว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อำนาจของสารรัฐธรรมนูลไหม
ที่จะต้องมาวินิจฉัยข้อบังคับของรัฐสภา
จริง ๆ มัน เป็นเรื่องของในสภา อ่า เออ เออนะฮะ
ก็เรื่องของกรณีที่สำนักงานอะไรนะ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ค่ะ
จะส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล นี่แหละ
อาจารย์บางท่านบอกไม่ใช่เรื่องของสารรัฐธรรมนูญ

คนที่พูดนี้เป็นอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูลด้วยนะคุณผู้ชม
อย่างนายจรรย์พักดีธนากุลค่ะ
ซึ่งมองเรื่องนี้เลยบอกว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ไม่มีอำนาจนะที่จะรับเรื่องนี้วินิจฉัย

อาจารย์จรรย์นานพูดทีต้องฟังแกเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นการละเมิด

เอางี้มาตรามาตราหนึ่งสี่เก้า ของรัฐธรรมนูญเนี่ยอนุโลมเอาไว้ครับ
ครับ ว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ประกาศใช้
สามารถส่งให้สารรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้
อันนี้หมายถึงกรณีข้อบังคับยังไม่ประกาศใช้นะ
ใช่ส่งให้ตรวจสอบซิว่ามันขัดมันแย้งต่อรัฐธรรมนูลไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อบังคับที่ประกาศใช้แล้ว
ก็คือข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด การประชุมรัฐสภามันประกาศใช้อยู่แล้ว
ประกาศใช้แล้วให้เป็นเรื่องภายในรัฐสภา

ก็ย้ำนั่นแหละว่าสารรัฐธรรมนูลไม่สามารถตีความ
หรือว่าจะตรวจสอบข้อบังคับของรัฐสภาได้
มันเป็นเรื่องภายในของรัฐสภา
ส่วนการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
ให้รัฐสภาชะลอการเสนอชื่อบุคคล
เอาง่ายชะลอการโหวตนายก
ก็คือทางด้านนายจรรย์บอกนะบอกว่าไม่สามารถทำได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลไม่มีอำนาจบังคับสถาบันรัฐสภา
วุฒิสภาหรือสภาผู้แทนรัศดรเพราะถือเป็นสถาบันของชาติ
ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการกระทำที่มันเกินขอบเขต
ความมุ่งหมายของกฎหมาย แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เคยมีตัวอย่างคำสั่งแบบนี้มาก่อน
แต่สามารถมีคำสั่งให้สสสวหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้ทำได้

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่าง นี้จริงๆอะค่ะคุณจรัญคะทางออกของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนอะครับ

ใช่คืออาจารย์วันนอร์เนี่ยก็จะต้องเรียกประชุมอาจจะหารือกับสมาชิก
เป็นการรับฟังว่าเอ๊ะหลังจากนี้แนวทางจะเป็นยังไงต่อจะดำเนินยังไงต่อ
แล้วก็ต้องใช้มติของที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยแหละเป็นทางออก
เพราะว่าเป็นภารกิจคือเอาง่ายเป็นเรื่องภายในของสภานั่นแหละ
คือนอกจากอาจารย์จรรย์แล้วนะมีอาจารย์พนัสทัศนียานนท์อีกท่านหนึ่ง นะ ค่ะ
ที่ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะว่าถ้าสารรัฐธรรมนุนต้องพิจารณาเนี่ย
มันคือการทำให้อำนาจนิติบัญญัติต่ำเตี้ยลงไปกว่าอำนาจตุลาการอีก
เอาตุลาการมาพิจารณาเรื่องของอำนาจนิติบัญญัติในรัฐสภา เออนี่เป็นอาจารย์สองท่าน ค่ะ
ที่บอกว่า สารรัฐธรรมนูญอาจจะไม่วินิจฉัยในเรื่องนี้ ครับ
นี่ไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ถึงพูดกันอยู่ว่า
จะได้โหวตไหมจะได้โหวตไหม แต่อย่าง น้อยอะน่าจะพอเห็นทิศทางนั่นน่ะสิอ่าฮะ
ประชุมวิปสามฝ่ายวันพุธ วันนี้วันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้วันพุธ ครับ
พอประชุมวิปสามฝ่ายน่าจะได้เห็นแนวทางว่าสรุปจะออกมาเป็นแล้วก็
พรุ่งนี้จะมีการประชุมของตุลาการสารรัฐธรรมนูญด้วย
ว่าจะรับเรื่องจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมเรื่องของการเมืองเนี่ยบางทีมันก็เริ่มลามไปแล้ว
ลามไปยังเรื่องอื่นบางคนก็แสดงออกในท่าทีที่ต่างกัน
บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับทิศทางทางการเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้
อย่างศาสตราจารย์พิเศษชนทิราสัตยาวัฒนาครับ
ท่านเป็นอาจารย์นักเขียนและนักวิจัยที่ได้รับเกียรติยกย่อง
จากกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ให้เป็นปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยนะ ประจำปีนี้ครับ
แล้วท่านพอได้รับเกียรติต้องไปรับรางวัลใช่ไหม

ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
อาจารย์ไม่ไปครับ อาจารย์ชนทิราท่านไม่ไปครับ ทำไมอะ
ให้เหตุผลว่าขอขอบคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก
ปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยประจำปี สอง
ดิฉันขอน้อมรับการเชิดชูเกียรตินี้
แต่ต้องขออภัยที่ตัดสินใจไม่ไปร่วมงาน
เนื่องจากดิฉันกำลังไว้ทุกข์

ร่วมกับประชาชนส่วนข้างมากของประเทศ
สิทธิและเสียงอันบริสุทธิ์ใจของเขา
ถูกปล้นชิงไปโดยคณะบุคคลและองค์กรการเมือง
ที่ล้วนแอบอ้างใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวธุรกิจผูกขาด
และพวกพ้องอย่างไม่มีความละอายแก่ใจครับ
คนที่สนับสนุนการตัดสินใจของท่านศาสตราจารย์พิเศษชนทิรา
ก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมครับที่มีการยืนหยัดในหลักการ
และจุดยืนของท่านเกี่ยวกับเสียงของประชาชนในครั้งนี้นะครับ